แต่ไม่รู้นะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า

ถ้าสมมุติเรายังต้องทำงานอนุรักษ์เนี่ยนะ
ยังต้องทำงานต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้
ถ้าสังคมเขาไม่รับแล้วคุณคิดว่าคุณทำได้ป่ะ
คุณนพดลเขาก็ถ้าถ้าเทียบนะฮะเขาก็เป็นประชากรเต็มท่านนะประชาชนเต็มขั้นนะ
เขาเกษียณราชการไปแล้ว อ๋อหมายถึงว่าเป็นลูกน้องเก่าของ ไอ้ลูกน้องอ่าเป็นข้าราชการของป่าไม้เก่า ใคร เขาก็เคย

เข้าข้างเขานะเราพูดโดยทั่วๆไป ว่าใครก็โทรมาได้คุณจะมี

แล้วก็มาทำเรื่องตามระเบียบขั้นตอนไป
ไม่รู้สิสังคมจะให้โอกาสยังไงเราไม่รู้

เรารู้เห็นหรือว่าอยากให้มันเกิดไหม?

แล้วไม่อยากให้มันมีอย่างนี้ด้วย
ถามว่าไอ้คนนี้ทำไมมันถึงทำอย่างนี้ได้
ไม่รู้มันทำทำไมมันทำอย่างนี้

ตาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังคมนี้

มันก็มันก็เป็นความความสวยของเราหรือเปล่า
ไม่รู้เราก็ไม่รู้มันเป็นวิบากกรรม
ตอนแรกก็ไม่ไม่ได้อ่านอะไรมากนะ
ไม่รู้สึกคนก็ส่งเข้ามาอ่านแล้วเราก็ ถามว่ารู้สึก
แต่ก่อนนะเวลาที่เหลือทำงานอยู่เนี่ยปีกว่า
ยังบอกว่าเวลาเหลือเท่านี้ยังต้องรีบทำงานแล้ว

แต่พอเจอแบบนี้นะมีความรู้สึกว่า